เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

เขาเช่ารถค่ะเป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ
พอเช่ารถเสร็จแล้วเนี่ยนะคะขับไปตามจุดต่าง

จุดนี้เขาไม่ชำนาญทางจริงค่ะ
รถแหกโค้งพุ่งเข้าไปแบบนี้ค่ะโอ้โห

ทะเบียนอะไรนะเนี่ย ทะเบียนอะไรนะ

กระจกด้านหน้าร้านแตกกระจาย

พังไปทั้งแถบเลยค่ะแต่ว่าเหตุการณ์นี้
เพราะดีจริงนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

หรือว่าพนักงานซึ่งอยู่ในร้าน
เพราะตอนนั้นพนักงานไม่อยู่ตรงเคาน์เตอร์
แล้วก็ไม่มีลูกค้าอยู่ในร้านด้วยค่ะ

สัญชาติอังกฤษยืนรอให้การกับตำรวจ

พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งหักศอก

ทำให้รถเสียหลักแหกโค้งพุ่งเข้าไปในร้าน

ไปจัดของกับเพื่อนพนักงานอีกคนอยู่ข้างใน จู่ๆได้ยินเสียงรถเบรกก่อน
แล้วก็ได้ยินเสียงปั้งรถพุ่งเข้ามาในร้านเลย
เธอและเพื่อนตกใจมากแต่ก็ถือว่าเคราะห์ดีไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวนายแพทริกหนุ่มชาวอังกฤษคนนี้ค่ะ
ไปตรวจวัดแอลกอฮอล์และสอบสวนที่โรงพักบ่อผุดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ